คุณผู้ชมคะใครที่นอกจากดูอยู่ผ่านหน้าจอแล้ว

ส่วนใครที่ตอนนี้ออกเดินทางไปเรียนไปทำงานแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทักทายถามว่า
ข่าวพระกับศรีกามาหรือยังเนาะ

วันนี้วันที่หนึ่งทั้งที
พี่ทิศเป้พี่บุ๊กอยากกินอะไร

พาไปร้านร้านหนึ่งค่ะร้านใยชุน

เดี๋ยวควักจ่ายเต็มที่เลยน้ำแข็งเอามาเต็มที่เนี่ย

คนอิ่มแน่นอนเพราะว่าข้าวแกงจานละสิบบาทเท่านั้น

นี่แหละค่ะ ยังมีสินี่แหละข้าวแกงร้านใหญ่ชุน มีขายอีกเหรอฮะ
ริมถนนเทศบาลเจ็ดหน้าโรงเรียนวัดโลสุธาวาส
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองนะคะ
ขายอาหารเป็นอาหารแพ็คแบบนี้เนี่ย

อย่าบอกว่าทุกแพ็คสิบบาทนะ
ถูกต้อง ใช่เยอะมากคุณ เพราะไม่ได้ให้น้อยนะ
แล้วเอาคร่าวนะมีอะไรบ้างเท่าที่เห็นนะ
ก๋วยเตี๋ยวเอ่ยผัดไทยข้าวมันไก่ข้าว
หมูแดงกระเพาะปลาน้ำพริกปลาทูขนมหวาน
ทุกอย่างทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยสิบบาท
ผัดกระเพรามีไข่ดาวด้วยนะก็สิบบาท
คิดดูสิเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
พอได้ลองชิมครั้งหนึ่งเท่านั้นแหละ
ที่เหลือฝากท้องเอาไว้เลยค่ะ

เพราะว่า สิบ บาทก็อิ่มได้จริงคุณ
ไข่ดาวเดี๋ยวนี้ขายก็ฟองละห้าบาทแล้วนะ ใช่นะครับ
แล้วยังไงฮะ แล้วเนี่ยดูซิเห็นไหมล่ะโดยยายชุนหรือว่านางสาวพัชริน
เครือประสิทธิ์ยายชุนวัยเจ็ดสิบปีที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าต่อให้ค่าครองชีพสูงขึ้น
เศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่น้ำมันแก๊สจะขึ้นราคายังไง
ยายขายของยายสิบบาททุกอย่าง
เพราะว่าอยากช่วยคนรายได้น้อยให้อิ่มไง
แล้วอิ่มได้แบบสบายกระเป๋าด้วย
ต้นทุนจะสูงขนาดไหนเดี๋ยวยายชุนแบกรับไว้เอง

ทุกอย่างสิบบาทนะของยายชุน
ไม่ว่าน้ำมันจะแพง แก๊สจะแพง

ชุนทำเพื่อใจให้ช่วยเหลือคนรายได้น้อย
คุณยายแล้วมันจะได้ต้นทุนไหมน่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ขายไม่ได้เพิ่งขายแบบนี้มานะ
คุณยายเขาขายราคาสิบบาทมาสองปีกว่าแล้ว
คือวันหนึ่งก็ใช้เงินลงทุน
เป็นเงินลงทุนหมุนเวียน ห้าพันถึงหกพัน บาท
กำไรพอได้บ้างเล็กน้อยพออยู่ได้
อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำในครอบครัวไงคะ
แล้วก็ร้านเนี่ยตอนนี้ก็เปิดแล้วนะคุณผู้ชม

เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงหกโมงเย็น
คุณยายขายทุกวันหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว

ดิฉันพกไป ยี่สิบ บาทนี้ให้คุณสองคนกินได้อิ่มท้องเลยล่ะ
จริงนะใครจะคิดนะว่าเดี๋ยวนี้ยังมีข้าวแกงสิบบาทอยู่นะครับ
หายากนะครับตั้งแต่สมัยผมเรียนสมัยเด็ก
ผมได้ยิน ข้าวแกงสิบบาทมีทุกวันนี้ไม่ เจอนะครับ อะฮะ ครับ

แต่ก่อนพี่ทิเป้ทันกินก๋วยเตี๋ยวเรือห้าบาทไหม?

แล้วก็ สิบ บาท สิบสอง บาท สิบห้า บาท ปัจจุบันเท่าไหร่แล้วฮะ

โอ้นะครับว่าจะลองไปซะหน่อยนะครับ